ทางคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
คาดว่าจะสามารถดำเนินการสร้างแล้วเสร็จในช่วงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ค่ะ
โดยจะนับว่าเป็นสถาปัตยกรรมอันงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ของประเทศ
รวมทั้งสมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีใช้เทคโนโลยีกราฟิกกราฟิกจำลองค่ะ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพของพระเมรุมาตรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น

พื้นที่ท้องสนามหลวง สี่สิบ ไร่ ถูกใช้เพื่อจัดสร้างพระเมรุมาตร
และสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระเมรุมาตรใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมร่วมสมัยรัชกาลที่เก้า
โดยเป็นพระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอด
กว้างด้านละ หกสิบ เมตร สูง ห้าสิบ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร
ตรงกลางเป็นบุษบกใหญ่ยอดประสาทเจ็ดชั้นเชิงกรอน
รายรอบด้วยบุษบกขนาดเล็กที่มุมทั้งสี่วางลดหลั่นกันลงมา
ให้ความรู้สึกถึงการถวายพระเกียรติยศสูงสุดมีทั้งหมดสี่ชั้น
แต่ละชั้นตกแต่งแตกต่างกัน
ก่อเกียรติทองผุดในช่างศิลปกรรมกรมศิลปากร
ผู้ออกแบบพระเมรุมาตรสถาปัตยกรรมอันสวยงามสมพระเกียรติที่สุดนี้
ใช้แนวคิดการจัดวางยอดมาจากพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยบุษบกใหญ่ที่อยู่กึ่งกลางเปรียบดังเขาพระสุเมน
หมายถึงศูนย์กลางของโลกหรือจักรวาล
ตามคติความเชื่อแบบพราม
อันเป็นที่อยู่ของสิ่งมีวิญญาณในภพภูมิต่างๆและบรรดาองค์ถวยเทพ
บริเวณเชิงเขาพระสุเมนเป็นที่ตั้งของป่าหิมพาน
มีสัตว์หิมพานน้อยใหญ่และสระอโนดาต
ส่วนบุษบกน้อยใหญ่ที่รายล้อมนั้นเปรียบได้กับทิวเขาทั้งเจ็ดรายรอบ
เรียกว่าสัตบริพันธ์คีรี
และหากกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ตามความเชื่อทางพรามนั้น
ก็ทรงเป็นสมมุติเทพสถิตบนเขาพระสุเมนที่จุติลงมายังโลกมนุษย์
เมื่อเสด็จสวรรคตก็มีการจัดพระราชพิธีส่งดวงพระวิญญาณกลับสู่เขาพระสุเมนดังเดิม
สำหรับสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรนั้น
ประกอบด้วยพระที่นั่งทรงธรรมหนึ่งองค์ศาลาลูกขุนหกหลัง ทับเกษตรและทิม
ขณะที่ภูมิทัศน์ของมณฑลพิธีและบริเวณโดยรอบ
จะถูกเนรมิตให้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
สะท้อนให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
และบุรณปฏิสังขรราชรสและพยานมาตร
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน